อีกเหตุการณ์หนึ่งเป็นเหตุไฟไหม้บ้านสามหลังที่จังหวัดฉะเชิงเซานะคะ
ในขณะที่ไฟกำลังโหมลุกไหม้ปรากฏว่ามีคุณยายเอ่อ
คุณผู้หญิงคนหนึ่งอายุหกสิบห้าปีฝ่ากองเพลิงเข้าไปเข้าไปทำไม
ไปช่วยสุนัขเจ็ดตัวและแมวอีกห้าตัวที่ติดอยู่ในบ้านออกมา
สุนัขและแมวปลอดภัยแต่เธอเนี่ยถูกไฟคลอกบาดเจ็บสาหัสนะคะ
เหตุเกิดกลางดึกที่ผ่านมาทางเจ้าหน้าที่ดับเพลิงเทศบาลเมืองคอหง
ก็ระดมฉีดน้ำดับไฟที่กำลังไหม้บ้านเรือนอยู่สามหลัง
ลักษณะบ้านเนี่ยมันเป็นบ้านไม้มุงด้วยสังกษีสองหลัง
และบ้านปูนสองชั้นอีกหนึ่งหลังก็เลยทำให้ไฟลุกไหม้รุนแรงค่ะ
ก็ใช้เวลาควบคุมเพลิงประมาณหนึ่งชั่วโมงจึงดับไฟได้
จากการตรวจสอบผู้บาดเจ็บคือนางแมะอายุหกสิบห้าปี

เพราะว่าเธอเนี่ยวิ่งฝ่าเปลวไฟเข้าไปช่วย
นักเจ็ดตัวและแมวห้าตัวที่เลี้ยงไว้จนนำออกมาได้ทั้งหมด
แต่ตัวเองเนี่ยถูกไฟไหม้ตามร่างกายถึงร้อยละห้าสิบ
อาการสาหัสก็ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลสงขลานครินทร์นะคะ
จากการสอบสวนเบื้องต้นเนี่ยเขาคาดว่าเหตุการณ์นี้

เพราะว่าต้นเพลิงมาจากปลั๊กไฟเครื่องสูบน้ำบาดาน

แล้วก็ลามไหม้ไปยังบ้านข้างเคียงค่ะ
เขาก็เตรียมหามาตรการช่วยเหลือผู้ประสบภัยต่อไปนะคะ
แต่ว่าบ้านอีกหลังนึงเนี่ยที่บอกว่าน่าจะเป็นช่วงต้นเพลิงเนี่ย
ก็มีทั้งรถเก๋งรถจักรยานยนต์เสียหายไปหลายคันเลย
แล้วก็ยังมีสุนัขอีกสองตัวถูกไฟคลอกเพราะว่าชาวบ้านเข้าไปช่วยไม่ทันด้วย